เราพูดถึงเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกัน
เงินเยียวยา ห้าพัน บาทกันบ้างนะครับ
ก็มีข่าวแววออกมาว่าจะมีการขยายเวลารับเรื่องร้องทุกข์
จะไม่ได้ถึงแค่วันที่สิบห้าพฤษภาคมหรือวันพรุ่งนี้แล้วเหรอคะ?
คือถ้าถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่รับเรื่องร้องทุกข์
ในสถานที่ที่จัดให้คือที่กรมประชาสัมพันธ์

แต่หลังจากนี้อาจจะมีการรับเรื่องร้องทุกข์ผ่านช่องทางอื่นด้วย
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายได้

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอเติมเรื่องเรื่องการเยียวยาในภาพรวมทั้งหมด
ว่าสุดท้ายเนี่ย เอาละจะยุติแล้วปิดจ็อบแล้ว
ฉะนั้นก็มาดูว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก้อน

เอากลุ่มของเกษตรกรก่อน
พรุ่งนี้สิบห้าพฤษภา เขาจะโอนรอบแรกได้แล้วนะหนึ่งล้านราย
รอบสองเนี่ยยี่สิบพฤษภา จะทยอยโอน
นี่เกษตรกรนะครับ ช้าหน่อยแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้ว
ก้อนที่สองประกันสังคม บอกว่าโอนไปแล้วเจ็ดแสนราย
แล้วจะให้จบภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยสองแสนราย
ข้อมูลที่ไม่ไม่ครบอุทธรณ์กันอยู่เนี่ย
จะให้จบภายในวันที่สิบแปดโดยเฉพาะเรื่องที่นายจ้างไม่มาเซ็นใบรับรอง
ถ้าถึงเวลาขึ้นมาจะหาทางออกกันยังไงเช่น ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นลูกจ้างจริง
ได้รับผลกระทบจริงประกอบธุรกิจกับสถานบริการที่ถูกปิดจริง
จ่ายไปก่อนได้ไหมแล้วค่อยให้นายจ้างมาเซ็นชื่อทีหลัง
เขาจะได้เงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก่อนเพราะ เขาก็เดือดร้อน ฉะนั้น
แต่ว่าก้อนใหญ่ที่สุดคือจากกระทรวงการคลังครับ อันนี้ต้องชื่นชมว่า
ตอนเริ่มต้นก็ขลุกขลักหน่อยแต่ว่าสุดท้ายพอปรับขบวนได้
กระทรวงการคลังก็ทำงานได้เร็วทั้งทั้งที่เป็นเงินก้อนเป็นคนเกี่ยวข้องตั้งสิบสี่กว่าล้านคน
แต่ว่าสุดท้ายดำเนินการได้เขากำลังจะปิดจ๊อป
แต่ก่อนจะถึงปิดจ๊อปก็ต้องคุยกับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหน่อย
ดรธนากรวังบุญคงชนะครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ

ครับลองลองสรุปให้เห็นภาพ เงินเยียวยาจากกระทรวงคลังสิครับว่า
ก้อนนั้นไปถึงไหนก้อนนี้ไปถึงไหนเป็นยังไงจะได้จะได้รู้ในภาพรวม
ได้ครับคืออย่างนี้ครับกระทรวงการคลังเนี่ยเรามีผู้ที่เข้าข่ายการได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน นะครับ
จำนวน สิบหก ล้านคนนะครับ ขณะนี้เนี่ย สิบหก ล้านคนที่เข้าข่ายนะครับ
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยได้มีการคัดกรองแล้วเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ย
ที่ล่าสุดที่ผมโทรเช็คนะครับว่าผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย สิบสี่จุดห้า ล้านรายนะครับ
ใน สิบสี่จุดห้า ล้านรายนะครับ เราได้มีการจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย สิบสอง กว่าล้านแล้ว
และในวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับเราจะจ่ายให้ครบ สิบสี่จุดสอง ล้านรายก่อน
ส่วนที่เหลือก็จะทยอยจ่ายนะครับเป็นอย่างนี้ครับครับ
คนที่อยู่ในเข้าข่ายทบทวนสิทธิ์แล้วมีข่าวออกมาว่า
คณะผู้พิทักษิตที่จะไปพิสูจน์ตัวตนว่า ทำงานอยู่จริงไหมตกงานจริงไหม
อะไรต่างเนี่ย เห็นว่ามีปัญหาอยู่ไม่น้อย ที่ข้อมูลไม่ตรงมันคืออะไร
คืออย่างนี้ครับในส่วนที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์มานะครับ หกจุด ห้า ล้านรายเนี่ย ฮะ
เรามีการทบทวนสิทธิ์ให้แล้วแล้วก็ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว สี่จุดห้า ล้านรายนะครับ
ที่เหลือก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับซึ่งในกระบวนการทบทวนสิทธิ์นะครับ
จะให้แล้วเสร็จเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ
ซึ่งในส่วนที่ท่านอาจารย์สุภาพพูดเนี่ยนะครับว่าการทบทวนสิทธิ์เราส่งผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงไปเนี่ย
มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นคนนะครับที่ไม่สามารถเจอตัวได้
เนื่องจากว่าทางผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยให้ข้อมูลบ้านเลขที่สถานที่เบอร์ติดต่อเนี่ย
ไม่ถูกต้องนะครับก็คือว่าเราไปแล้วไม่เจอตัวท่านอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ
ซึ่งคนเหล่านี้มีอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าคน
ซึ่งทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะต้องดำเนินการให้เจอตัว
แล้วก็ดำเนินการ ทบทวนสิทธิ์ให้อย่างแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเจ็ดแปดหมื่นคนนะครับ
เอาอย่างนี้ไม่เจอตัวเนี่ยเช่นเช่นผมไปยื่นทบทวนสิทธิ์
ผมไปยื่นไว้บ้านที่อยู่กรุงเทพแต่ว่าทะเบียนบ้านผมอยู่สงขลา
เวลาคณะผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปไปขอพบผมเนี่ย เขาไปตามข้อมูลไหน
เขาไปตามข้อมูลที่ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอไปแล้วมันไม่เจอเพราะท่านอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราเราเอาข้อมูลล่าสุดก็คือ ขอนิดเดียว
ขอนิดเดียวไม่เจอเนี่ยเช่นไปตอนเขาไม่อยู่บ้าน
หรือถามดูแล้วว่าไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แบบไหนครับ
ไม่เจอก็คือว่าสอบถามแล้วเนี่ยท่านไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
ไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่ท่านลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ไว้ครับ
ก็ไม่เป็นไรเราก็ติดต่อได้เราก็จะต้องมีการ ปรับกระบวนทัพนิดหนึ่ง
ก็คือว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าที่พิทักษิตเนี่ยไปพบท่านนะครับ

เพราะว่าเราต้องทำกระบวนการใหญ่ให้จบก่อน
ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยจริงการทบทวนสิทธิ์เนี่ยมันไปอย่างรวดเร็วนะครับ

เราทำกระบวนการทบทวนเนี่ยผ่านเกณฑ์ถึง สี่จุดห้า ล้านรายแล้วตรงนี้นะครับ
ที่เหลือก็อยู่ในช่วงดำเนินการอยู่นะครับครับ
ครับครับทีนี้พวกที่ตกสำรวจ
คนที่ตื่นเช้าขึ้นมาไม่รู้จะไปไหนก็ไปที่กรมประชาสัมพันธ์
อ้าวถ้าสมมุติเขาปิดที่กรมประชาสัมพันธ์
เขาก็ยังจะต้องดิ้นลนขวนขวายไปที่โน่นที่นี่อีก
คนพวกนี้ คนพวกนี้ จะยังไงครับ
อย่างนี้ครับล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับ
ตอนเย็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอุตมะ
ได้มีการเรียกประชุมติดตามเรื่องนี้โดย ก็ท่านติดตามทุกสัปดาห์นะครับ
ล่าสุดนะครับท่านก็มองว่าแม้ว่าเราจะปิดการรับเรื่องราวร้องทุกข์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าเกรงว่าประชาชนบางส่วนเนี่ยยังจะต้องมาร้องอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็เลยพรุ่งนี้เราปิดที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ท่านก็จะให้ทางธนาคารของรัฐสามแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และธนาคารกรุงไทยนะครับ
ให้เป็นผู้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนทั่วประเทศนะครับ
สามารถที่จะเดินทางไปที่ธนาคารที่ผมบอกได้เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับ
วันจันทร์สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
หมายความว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ยังไม่สบายใจและยังอยากจะไปร้องเรียนร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือในเรื่องเยียวยา ห้าพัน นะครับ
สามารถเดินทางไปที่ธนาคารของรัฐที่ผมกล่าวไว้ได้นะครับ
สาขาสาขาไหนก็ได้สามธนาคารนี้
สาขาครับทุกสาขาครับเว้นวันหยุดราชการนะครับ
ครับทีนี้หลักเกณฑ์เงื่อนไขที่จะช่วยเหลือเนี่ย ก็อยู่ในกรอบเดิมว่าหนึ่งได้รับผลกระทบจากโควิดจริงตกงานจริง
คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขเนี่ยไม่ใช่ใครไปร้องก็ได้แต่ว่าไปร้องแล้วเนี่ยอยู่ในกรอบในหลักเกณฑ์เงื่อนไขเพียงแต่ว่าตกสำรวจไปลงทะเบียนไม่ทันไปลงทะเบียนไม่ได้ไม่รู้เรื่อง พวกนั้นใช่ไหมครับ ครับ
ใช่ครับคืออาจารย์ครับตอนนี้ที่เราสรุปเนี่ยการที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาร้องเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีสองเคส เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จตรงนี้นะครับในตอนแรกเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนแต่เมื่อตรวจลึกเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่หนึ่งฮะ ฮะล้านคนนะครับที่เหลือเนี่ย
ไม่งั้นแล้วเนี่ยจะเป็นภาระของธนาคารสามแห่งนี้ในทุกสาขา
คือจะมีคนประเภทที่ว่าเอาละ ตัวเองไม่ได้อยู่ในกรอบ
ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ที่จะได้
แต่ว่าก็ไปที่แบงค์เพราะไม่รู้จะทำยังไง
ไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะโกลหนกันใหญ่

ผู้ที่จะไปร้องเรียนที่แบงค์สามแบงค์ทุกสาขา

อยู่ในกรอบกติกาที่จะได้เงิน
พันใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ

ไม่ใช่ว่าท่านมีปัญหาเรื่องอื่นเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับแล้วว่า
แล้วก็ไปไปตรงนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยท่านต้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
เรื่องปัญหาของแต่ละแต่ละเรื่องไปนะครับ
แต่ว่าในส่วนเฉพาะเรื่องเยียวยาห้าพันนะครับ
ท่านสามารถไปที่ธนาคารของรัฐ

ไม่ต้องมาที่กระทรวงการคลังแล้วนะครับ
พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่กรมประชาสัมพันธ์จะเปิดรับนะครับ ครับ
ครับยังกระทรวงคลังยังกันเงินไว้สำหรับคนพวกนี้อยู่

งบประมาณเนี่ยมีเพียงพออยู่แล้วนะครับ
ถ้าสมมุติว่าพี่น้องประชาชนผ่านเกณฑ์ตามที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับ
ต้องขอยืนยันว่าท่านได้เงินเยียวยาห้าพันอย่างแน่นอน

ผมอยากจะให้คนที่เกือบหนึ่งล้านคนเนี่ยนะฮะ
ไปเปิดบัญชีให้ถูกต้องซะ
ไปเปิดพร้อมเปย์ซึ่งมันง่ายมากเลยนะครับ

เงินก็จะเข้าถึงมือท่านเลยนะครับครับ ครับครับครับ

ท่านท่านรัฐมนตรีนี่ท่าน ท่านเอาจริงเอาจังมากนะฮะท่านเลขาฮะ

ท่านกำชับเรื่องนี้มากแล้วก็

ก็บอกแล้วว่าจะต้องเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนทุกกลุ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านลำตีคลังเนี่ยได้มีการประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทุกสัปดาห์และก็สั่งการให้ผมเนี่ย
ลงไปดูแลพี่น้องประชาชนที่มาร้องทุกข์ทุกวันที่ประชาคมประชาสัมพันธ์นะครับครับ

ก็ขอแสดงความชื่นชมฝากท่านเลขาไปถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
ครับ ขอบคุณนะท่านขอบคุณนะท่านเลขาครับ ขอบ
ครับทีนี้ก็เหลือเหลือกลุ่มค่าราชการอยู่กลุ่มหนึ่ง
ตอนแรกก็ไปลงทะเบียน ไว้กับ ที่กระทรวงการคลัง
ก็ถูกตัดสิทธิ์ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
เป็นแสนคนนะครับเพราะเขาบอกตั้งแต่ต้น
ข้าราชการเนี่ยคุณไม่มีผลกระทบ
คุณยังรับเงินเดือนเหมือนเดิมค่าราชการบำนานคุณยังรับบำนานเหมือนเดิม
ฉะนั้นไม่ต้องไปลงอ้าวปรากฏว่าพอถูกคัดออกมาจากกระทรวงการคลัง
ก็ไปไปลักไก่ลงในกลุ่มเกษตรกรอีก
อ้างว่าผมรับราชการแต่ผมทำการเกษตรเป็นอาชีพเสริมด้วย
อันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วไปบอกว่าอ๋อ
ดูคุณสมบัติใน คอลโลมอแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ห้าม
อันนี้เป็นที่รู้กันมาตั้งแต่ต้น ว่าข้าราชการเนี่ยไม่ได้
ข้าราชการบำนานไม่ได้แล้วคุณไปลงชื่อเท่าไหร่ล่ะ
ตั้งห้าหกแสนคน ไป โทษฮะไปมั่วไปลักไก่
เผื่อเขาเผลอ เนี่ยเป็นปัญหาความเดือดร้อนอยู่เนี่ย
เขาต้องไปคัดชื่อคนพวกนี้ออกอันนี้ไม่ควรมาทำกันในภาวะอย่างนี้
ลักไก่ตรงโน้นไม่สำเร็จมาใช้ช่องทางนี้ลักไก่ต่ออีก
เผื่อฟลุกแต่ว่าไปทำเจ้าหน้าทำให้เจ้าหน้าที่เขาเดือดร้อน
ฉะนั้นขอขอตำหนิหน่อยเถอะครับในภาวะอย่างนี้เนี่ย
มันควรจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรครับ
ฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับว่า
คนที่จะไปที่กระทรวงไปที่ธนาคารสามแห่ง ค่ะ
ตามสาขาต่างเนี่ยคือคนที่ต้องมั่นใจว่าตัวเองอยู่ในกรอบ
ในกฎเกณฑ์ที่จะได้ แต่ว่าโดยปัญหาอะไรก็ตามแต่เถอะ ครับ
ยังไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่เดือดร้อนไม่มีตังค์ขึ้นไป
และแห่ไปที่สามธนาคารนั้นทุกสาขา วุ่นหมด
มันจะวุ่นกันใหญ่นะฮะ ฉะนั้นต้องย้ำตรงนี้ก่อนครับ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ